แต่ว่าสำหรับละครเรื่องบุภเพสันนิวาสเนี่ยลาจอไปละสัปดาห์ที่ผ่านมา
โอ้โหลาไปแล้วแต่กระแสเนี่ยไม่ลาตามนะคะคุณเพราะว่ากระแสดีมาก
เหนือจากพระนางคุณโป๊ปธนวัฒน์กับคุณเบลล่ารานี

ใช่คือแฟนคลับฟินมากจริง
ยังมีอีกหนึ่งคู่จิ้นนะคุณนั่นก็คือหนุ่มปั้นจันทร์
และลุงโป๊ปค่ะ

เข้าใจว่าปั้นจันกับแม่นางจันว่าแต่นี่คือปั้นจันกับโป๊ปเหรอ

เป็นละครที่เหมือนแบบว่าภาคใหม่
เออแย่งพี่หมื่นกันอะไรประมาณนี้
แล้วก็ภาพเนี่ยจุ๊บตุ๊กตาเนี่ย
คือเหมือนแบบคุยกันอะมุ้งมิ้งจังเลยคู่นี้นะ
เขาก็โพสต์ลงอินสตาแกรมจริงเขามีการโพสต์แบบ
เพื่อให้แฟนคลับเข้ามากดไลค์

เอ๊ะเขาส่งอะไรให้กันหรือเปล่าก็น่ารักดีนะคะ

ก็รู้สึกแฮปปี้ดีที่ได้สร้างความฟิน
ให้กับบรรดาแฟนละครเจ้าค่ะ
เป็นสนุกอะครับแซวกันไปแซวกันมา
มันไม่ได้แอดแท็กนักแสดงเท่าไหร่เพราะมันเป็นเรื่องที่แบบว่าจิ้นขึ้นมา
แต่ว่ามันกลายเป็นความสนุกของพวกผมเองด้วยของแฟนด้วย
อะไรอย่างนี้ครับก็ดีครับเพราะว่าผมเองก็สนิทกับพี่โป๊ป
แล้วมันยิ่งสบายใจถ้าแบบผมจิ้นกับปลางกับพี่โป๊ปอะไรอย่างนี้
มันก็เพราะเราสนิทกันมันก็เลยไม่ได้มีแบบอะไรที่มันรู้สึกขัดเขินเลยครับ

ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นประเด็นอะไรมากมาย
ตลกดีครับ

แต่บรรดาสาววายเนี่ยเขาคิดไง
เขาเห็นแล้วเขาก็ว่ามันน่ารัก ดูเหมือนแบบมุ้งมิ้งดีอะไรอย่างเงี้ย
คือแบบในโซเชียลเนี่ยมีการแชร์กันเยอะมากเลย
ที่เป็นซับภาคใหม่ในละคร
ก็เอามาว่าเหมือนแบบพี่หมื่นสองหมื่นเนี่ยชอบกันอะไรประมาณนี้
เขามีการทำภาพออกมาหลายคู่เขาบอกว่า
ละครบุภเพสันนิวาสเนี่ยอยากจะให้ลงเอยแบบไหนก็

คู่ของคุณโป๊ปกับไอ้จ้อยก็มานะคะ
โอ้โหทำไมไม่ทำคู่ของเราบ้างเนอะ
ไม่มีเราคู่กับคุณโป๊ปหรืออะไร หรอกไม่มี